จากการรวมตัวในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็มีความกังวลนะคะ
วันนี้มีการแถลงข่าวนะคะตำรวจเนี่ยได้แถลงข่าว
เรื่องของการจับกลุ่มผู้ต้องหาสามรายด้วยกัน
แล้วก็เป็นการจับได้พร้อมกับของกลางก็คือวัตถุระเบิดจำนวนมาก
รวมถึงโทรศัพท์มือถือด้วยค่ะ
ตำรวจได้สืบพบนะคะว่ามีกลุ่มวัยรุ่นแอบลักลอบผลิตและจำหน่ายวัตถุระเบิดให้กับประชาชนทั่วไป
แล้วก็ลงพื้นที่ตรวจสอบจนพบแหล่งผลิตและที่ซุกซ่อนของกลาง สี่ จุดในเขตดอนเมืองนะคะ
ไปเจอของกลางในบ้านพักเป็นประทัดเจ็ดสิบห้าลูก
พร้อมกับจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ทั้งหมดสามรายก็คือนายราชศักดิ์สาสุขนายโยธินจันสมนางสาวจีรนันท์ใจจา
ซึ่งเบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพค่ะบอกว่า
เอาระเบิดปิงปองใส่เป้ไปที่แยกดินแดงเพื่อไปแจกจ่ายให้กับกลุ่มผู้ชุมนุม
นำไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนนะคะ
มีการสั่งซื้อผ่านติ๊กต๊อกมาแล้วสองครั้ง
ล่าสุดสั่งมาเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม หนึ่งร้อย ลูกในราคา สามร้อย บาท
ที่ผลิตมาจากโรงงานในจังหวัดสมุทรประการแล้วก็เอามาดัดแปลง
นำดินปืนสองลูกรวมกันเป็นหนึ่งลูกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้มีแรงสูงขึ้นนะคะ
แล้วยอมรับด้วยว่าได้ออกมาชุมนุมทางการเมืองเพื่อขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ
ลาออกจากตำแหน่งเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม
ซึ่งตำรวจแถลงบอกว่าจากการสืบสวนสอบสวนเบื้องต้น
พบบริษัทรับส่งของที่ทางผู้ต้องหาใช้บริการด้วยนะคะ
จะถูกดำเนินคดีในฐานรับส่งของผิดกฎหมายโดยเฉพาะวัตถุระเบิด
ซึ่งตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อเอาผิดกับบริษัทรับส่งของนั้นค่ะ